คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกรณีแล้วกันเป็นเรื่องราวดีนะคะ
ในเรื่องที่มีใบเกอร์สาวคนหนึ่งขับรถนำทางรถฉุกเฉิน
ทุกคนหลบทางให้หมดเลยหลายคนก็เลยชื่นชมค่ะ

Love you La la la la la la. นี่เป็น

ติ๊กต๊อกนะคุณผู้ชมถ่ายมาจาก

อยู่ในรถฉุกเฉินเขาได้ไปพูดช่วงต้นนะคะว่านี่ผู้หญิงหรือเปล่า
ผมยาวคนที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบบอกขอทางอะค่ะ
ใช่ค่ะคนขับมอเตอร์ไซค์หรือใบเกอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชม
เป็นเจ้าหน้าที่ในรถเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ใช้เวลาตรงนี้ถึงสิบนาทีนะคะ
เพื่อที่จะเปิดทางให้รถที่สัญจรบริเวณถนนมิตรภาพแถวแยกพนมวันจังหวัดนครราชสีมา
เปิดทางให้กับรถฉุกเฉินหน่อยภาพที่เห็นก็คือเนี่ยแหละค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ขับรถบิ๊กไบท์ขับรถมอเตอร์ไซค์พยายามโบกมือบอกขอทางหน่อยละกัน
และหลายคนก็หลีกทางให้เห็นไหมรถก็พยายามที่จะแหวกทางออก
เปิดทางให้กับรถฉุกเฉินนะคะ โพสต์ไปแล้วเรื่องราวนี้ก็มีคนเข้ามาชื่นชมแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก
รวมไปถึงมาคอมเมนต์ขอบคุณสาวเจ้าคนนี้ด้วยแล้วเธอยังบอกอีกนะคะว่า
แสดงความเป็นห่วงเป็นใย คนไข้ที่อยู่ในรถนะว่าปลอดภัยดีไหมนะคะ
อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าตกใจเหมือนกันนะที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงนะคะ
ก็ไม่น่าเชื่อเนอะผู้หญิงแบบจะขับรถคันนี้แล้วก็มาเปิดทางให้ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะในช่วงแรกนี้นะคะต้องบอกว่าใบเกอร์สาวรายนี้เขาแซงซ้ายขึ้นมาด้านหน้ารถฉุกเฉิน
ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ก็ตกใจมากนะว่าอุ๊ยทำไมแซงซ้ายมาแบบนี้ทำไมรีบจัง
แต่พอรู้ว่าเขาแซงมาเพื่อที่จะช่วย เรียกว่าหลีกทางให้จัดการจราจรให้เนี่ยก็ชื่นชม
ขับไปยิ้มไปแบบไม่หุบเลยนะคะก็เรียกได้ว่าทำให้คนที่ขับรถฉุกเฉินเนี่ยส่งคนไข้ถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัย
ต้องบอกว่ามันเป็นความปลื้มใจนะคะเพราะทุกวินาทีที่เปิดเสียงหวอเนี่ยมันคือวินาทีชีวิตของคนที่อยู่ในรถคันนี้
แล้วนี่แหละค่ะก็คือโฉมหน้าของสาวคนนี้คือชื่อว่าคุณปุ้ยนะคะปกติคุณปุ้ยเนี่ยจะชอบขี่รถท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆอยู่เสมอ
แต่พอเจอเหตุการณ์บนท้องถนนที่เธอช่วยได้เธอก็มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางด้วยแบบนี้ก็ชื่นชมกดไลค์ให้เลยนะคะ
ปรบมือหน่อยเป็นกำลังใจให้กับเธอเนาะสุดยอด

เรื่องดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ